ไปดูชาวสวนยางหน่อยค่ะเห็นอกเห็นใจเหลือเกิน
ช่วงนี้เนี่ยมันลำบากมากพออยู่แล้วยังมีขโมยเนี่ย
ขโมยน้ำยางน้ำยางจากในถ้วยไปอะค่ะ
แล้วโดนกันไม่ใช่สวนเดียวด้วยคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูที่สุรินทร์เจ้าของสวนเขาขึ้นมาก
เขาแค้นมากเขาขึ้นป้ายไว้แบบนี้
เดี๋ยวไปอ่านข้อความในป้ายพร้อมกันค่ะ ครับ
ถึงกับหมดความอดทนนางวิเลวัลปัดภัย
ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านภูมิโปนตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ต้องเอาป้ายมาติดในสวนยางพาราของตัวเอง

ตื๊ดสวนยางพารานี้มีเจ้าของ

เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนไอ้โจรกระจอก

หลังจากสวนยางพาราที่มีเนื้อที่กว่าแปดไร่
มีต้นยางพาราหกร้อยกว่าต้น
ถูกขโมยแอบเข้ามาเก็บยางพาราในถ้วยไปเกือบครึ่งสวน
น้ำหนักประมาณสองร้อยกิโลกรัม
มูลค่าก็เกือบ ห้าพัน บาท
ช่วงเวลากลางคืนตนและครอบครัวได้พากันมากรีดยางพารา
สังเกตเห็นว่าน้ำยางที่หยดลงถ้วยมันหายไปไหน
รู้ว่าโดนขโมยไปแล้วหายไปเกือบครึ่งสวน
คาดว่าจะเกิดจากความคึกขนองของวัยรุ่นที่มาขโมยไปขาย
เจอครั้งแรกทำเอาเข่าอ่อนเพราะอดหลับอดนอน
กรีดยางพาราเพื่อไปขายหาเงิน
นอกจากนี้ยังพบว่าเจ้าหัวขโมย
ยังเข้าไปขโมยในสวนยางในหมู่บ้านข้าง
หายไปทั้งสวนเหมือนกัน วันนี้เนี่ยโดนโดน
ขโมยไปเนี่ยเยอะขนาดไหน สิบแถวก็ประมาณ ร้อยร้อยกว่ากิโล จ้ะ ร้อยกว่ากิโล อืม สิบแถวนี่คือมันมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของสวนนี้

เขาอ่อนเลยแหละ อุตส่าห์มาอดหลับอดนอนมาทำทั้งคืน
กว่าจะได้พอมาเจอสภาพนี้ก็เข่าอ่อนเลยแหละ
ในสวนนันทาชาวบ้านตะกอยอดบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาสวนของน้องชายมีพื้นที่หกไร่
ถูกคนร้ายขโมยน้ำยางพาราในถ้วยไปจนเกลี้ยง
หากนำไปขายจะได้ประมาณ สามพัน บาท
ในหนึ่งเดือนจะสามารถเอาออกไปขายได้สามรอบ
ชาวบ้านที่ทำสวนยางฝากวิงวอนเจ้าหัวขโมยตัวแสบ
อย่ามาขโมยชาวบ้านเห็นใจกันหน่อย
ว่าชาวสวนยางพาราจะหาเงินได้
ต้องอดหลับอดนอนมากรีดยางพารา
เหนื่อยก็เหนื่อยกลับต้องมาถูกขโมยแบบนี้

อยากให้หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือดูแลชาวสวนยางหน่อยนะครับ